ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่
มีเรื่องของศักดิ์ศรีระดับประเทศเป็นเดิม

ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เขาจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินชิงแชมป์โลกครั้งที่สาม
จัดขึ้นเพื่อสืบสารวัฒนธรรมการกินลูกชิ้น

ลูกชิ้นทองคำ

เขาบอกว่านี่เป็นเอกลักษณ์ของชาวบุรีรำที่มีมานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะ
ในเรื่องของการทานลูกชิ้นแบบนี้นะครับ
เขาจะหาแชมป์โลกสุดยอดของนักกินแล้วครับ

มากมายหลายมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ด้วย
เออนี่ครับบรรยากาศของคนที่มาชม
โอ้โหลูกชิ้นไม่ใช่น้อยใช่

ไม่ต้องค่ะคุณคนไม่ใช่ปลวก

นี่คือไฮไลท์อ้าวเฮ้ย

สำหรับใครที่เป็นสายอินเทอร์เน็ต
พวกโลกโซเชียลก็จะได้ดูคุณพีชอินแหลก
พีชอีทแหลกเออพีชอีทแหลกนี่หว่า

เขาเป็นคนกินจุกินเยอะมาก

น้องใบตองคุณนิวนาวคุณพร้อมแล้วใช่ไหม

ไปดูภาพบรรยากาศการแข่งขันคู่นี้กันเลยครับ
แล้วผู้ชนะก็คือแองเจล่าซาโต้จากญี่ปุ่นผู้นี้นี่เอ ง โอ้

โอ้โหได้ลูกชิ้นกลับบ้านด้วยนะเต็มท้องเลยค่ะ ไปกินต่อ
เขาก็กินแหลกกิน เขาอาจจะไปอีทแหลกที่อื่นมาแล้ว สงสัย
ลูกชิ้นก็เลยไม่ได้แล้ว แต่ต้องชมนะว่าคุณแองเจล่าซาโต
นี่สุดยอดนักกินจากประเทศญี่ปุ่นจริง

สงสัยเขาต้องติดอกติดใจลูกชิ้นบ้านเราด้วยแหละ
ทำให้เขากินอร่อยกินเพลินกินจนชนะ
ผมเคยดูการแข่งขันกินแหลก

คนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินเก่งจริง

ใช่ไม่ใช่แบบอ้วนมาเลยนะคือแบบตัวเล็กผอม

ฉันเคยดูเหมือนกันแข่งทานซูชิอะ
ปั๊บมีท่อระบายออก

สุดยอดสุดยอดก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดบุรีรำนะ
จัดขึ้นเป็นประจำครั้งที่สามแล้วครั้งที่สี่เดี๋ยวส่งคุณชนะไป